ท่านผู้ชมครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
ที่มีคนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บเจ็บหนักเลยนะครับ
นี่เป็นภาพนะครับที่หลังจากออกจากร้านอาหารแล้วเขาบอกว่า
มีคนขับรถกับขี่รถเนี่ยตามกลุ่มเข้ามาเขายืนอยู่ตรงนู้นนะฮะ
แล้วกลุ่มพวกนี้ลงจากรถมานะครับ โดยเฉพาะรถยนต์คันนี้วิ่งมาถึงใส่เลย
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งนะครับผู้หญิงนี้ก็เจ็บไปด้วยเจ็บกันสามคนนะครับ
แล้วเดี๋ยวมาอีกหลายคนกลุ่มผู้ก่อเหตุมาอีกหลายคน
นี่เห็นไหมฮะ วิ่งกันมาไม่รู้ตามกันมาจากไหน
ก็มีคนวิ่งหนีนี่ชนประตูด้วย แล้วก็วิ่งไปต่อ นี่ค่ะ ค่ะ
มีสองคนเจ็บอยู่ตรงนั้นนะ คนนี้วิ่งหนีมาเนี่ย
ดูนะฮะพวกนี้ก็วิ่งไล่ตามมา สุดท้ายเนี่ย
ตรงที่โล่งตรงที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าจอเนี่ย
เดี๋ยวคนเจ็บเนี่ยเขาวิ่งมาถึงตรงนี้ ล้มฮะ
ทีนี้ก็โอ้โห ยังไม่หมดนะครับ โดนรุมเลยค่ะ ค่ะ
ตามมาอีกแล้วไอ้รถเก๋งคันสีแดงแดงเมื่อสักครู่เนี้ย
ขับตามมาต่อนะครับ สุดท้ายเนี่ยคนเจ็บสามคนนะครับ
ถนนปิ่นทองตะบนหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คนเจ็บสามคนในต้นโสมงามนี่หนักสุดนะครับถูกมีดฟันเข้าศีรษะนะฮะ
นายสากลเนี่ยฟันเข้าศีรษะเหมือนกันแขนสองข้างด้วย
ผู้หญิงอีกคนนึงนางสาวปิยธิดานี่ก็บาดเจ็บจากตอนแรกอะ
ที่ว่ายืนอยู่ไม่รู้เรื่องแล้วพวกนี้ก็เข้ามาฟันนะครับ คือถ้าย้อนไปดูเนี่ย
เราเคยเล่าข่าวนี้ไปแล้วในที่เกิดเหตุที่จะมีคนเจ็บอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูภาพวันเกิดเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่เขาไปช่วยเหลือกันนะฮะ ในที่เกิดเหตุวันนั้นนี่ตรงนี้นะฮะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ตอบได้ว่าทำไมเขาถึงเจ็บหนักขนาดนี้

หนึ่งในผู้บาดเจ็บบอกกับเราว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคู่กรณีมาก่อนนะครับ
แต่ก่อนเกิดเหตุก่อนถูกทำร้ายเนี่ย
ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านอาหารร่มไผ่ชายคลองเป็นร้านประจำ
กลุ่มคู่กรณีอยู่โต๊ะไม่ไกลกัน
ระหว่างดื่มกินกันเขาก็คุยกันปกติ
แต่ไม่รู้ว่าคู่กรณีเนี่ยเหมือนกับเขายกนิ้วสัญลักษณ์อะไรให้กับทางฝั่งเพื่อนของเขา
เขาก็แค่คุยกันว่ากลุ่มนู้นมันยกนิ้วอะไรกันอะไรอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนั้นจะมีปัญหาอะไร
สุดท้ายพอเขาออกจากร้านกันพวกนี้ก็ตามมา

ถามว่ากลุ่มนั้นไหมเราก็ยังไม่เห็นชัด
แต่ถ้ามีเขม่นกันก็มีแค่กลุ่มนั้นกลุ่มเดียว
แต่ว่าในตัวผมผมไม่ได้มีความเห็นกับเขาเลย
แต่ที่เพื่อนบอกผมว่ากลุ่มนั้นคือบอกว่า
เนี่ยกลุ่มนี้หาเรื่องไอ้เจมส์เขาพูดมาแค่นี้
ก็อยากให้จับจับเขาให้ได้แล้วก็อยากถามว่า
มันมันมีปัญหาอะไรกันกับใครยังไง
ยืนยันว่าไม่ได้รู้จักกันมาก่อนหรือเห็นหน้าอะไรกันมาก่อน

อันนี้ผมก็ไม่ได้ถามเขานะว่าเขาเคยมีอะไรกัน
ยังไงเป็นยังไงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
นี่นะคะครับคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยจับคนก่อเหตุได้
เดี๋ยวคนก่อเหตุจะบอกว่าสาเหตุคืออะไร
ตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชาจับคนก่อเหตุได้เจ็ดคน
นายทวีทรัพย์อายุยี่สิบหกคนนี้คนที่เอามีดไปฟันนะคะ
นายกริติพงศ์อายุยี่สิบห้า

นายพานุวัฒน์อายุยี่สิบเอ็ดตามหน้าจอนี้เลยนะคะ
ของกลางก็เป็นมีดมีดเล่มหนึ่งรถเก๋งเสื้อผ้าที่ใช้ในวันก่อเหตุเลย
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ตัวนายทวีทรัพย์คนที่เอามีดไปฟันเขาเนี่ยนะ
ถูกแจ้งข้อหานักกว่าใครเลยนะคะ
พยายามฆ่าผู้อื่นและร่วมกันทำร้ายร่างกายด้วย
มีข้อหานักก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
นายทวีทรัพย์บอกแบบนี้ เออไปทำเขาทำไม
เขาสารภาพนะว่าเขาก่อเหตุจริง

คือเขากับเพื่อนเนี่ยไปนั่งกินข้าวดื่มเหล้ากันที่ร้านอาหารร่มไผ่ชายคลอง

เขาอ้างว่ากลุ่มคนเจ็บนั่งกินอยู่โต๊ะข้าง
ตอนที่นั่งกินอยู่เนี่ยกลุ่มคนเจ็บหันมาชูนิ้วกลางใส่โต๊ะเขา

แต่ฝั่งคนเจ็บบอกว่าฝั่งนู้นแหละชูอะไรมาก็ไม่รู้
เขาก็เลยบอกเขาโมโหมากเขากับเพื่อนโมโหมาก
คือรอจังหวะเลยรอจังหวะที่กลุ่มคนเจ็บออกจากร้านแล้วตามไปก่อเหตุเลยดูสิ
ก็เนี่ยเลยโดนข้อหาพยายามฆ่าไปเลยนะคะ
ก็ถูกแจ้งข้อหากันไปนะครับ